เราจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่มันรวดเร็วทันใจไม่ต้องอืดไม่ต้องรอนาน
ไปดูกันค่ะว่ามีเก้าอาชีพนี้อะไรบ้าง
เพราะว่าผู้บริโภคเขาจะหันมาซื้อสินค้าออนไลน์กันมากขึ้น
พนักงานหน้าร้านก็จะถูกลดความสำคัญลง
เพราะลูกค้าสามารถหยิบสินค้าแล้วก็ชำระเงินได้เองโดยอัตโนมัติ
ก็คือพนักงานเคาน์เตอร์ธนาคารค่ะ
ตอนนี้ถูกใช้ทดแทนสาขาธนาคารอย่างเต็มรูปแบบไปแล้ว

โดยบริการสินเชื่อจะถูกเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบออนไลน์มากขึ้น

ทำให้ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องขอรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่สินเชื่ออีกต่อไป
ก็คือโบรกเกอร์หรือว่านายหน้านักลงทุนเนี่ยเขาจะหันมาใช้แอปพลิเคชัน
มาศึกษาข้อมูลบนโลกออนไลน์
ทั้งการวิเคราะห์แนวโน้มความเคลื่อนไหว
การจัดการซื้อขายได้ด้วยตัวเอง
ไม่จำเป็นต้องผ่านตัวกลางอีกต่อไป

โดยองค์กรธุรกิจจะหันไปใช้โปรแกรมในการประมวลผล
ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำสูง
อีกทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าการจ้างพนักงานด้วย

ระบบตอบรับอัตโนมัติจะเข้ามาทดแทนการตอบคำถามลูกค้าแล้ว
มีการใช้แชทบอตหรือแอปพลิเคชันออนไลน์แทนด้วย

ซึ่งมีความแม่นยำในเส้นทางและสามารถควบคุมความเร็วและความปลอดภัยได้ตามกฎจราจร

ปัจจุบันนักท่องเที่ยวจำนวนมากเขาก็จะเช็คข้อมูลการเดินทางต่างๆ วางแผน flight ต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันกันหมดแล้ว แล้วก็ทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
และอาชีพเสี่ยงสุดท้ายคือแรงงานในสายการผลิตค่ะ
จะส่งผลกระทบให้มีคนตกงานโดยเฉลี่ยร้อยละสิบถึงสามสิบ ซึ่งรัฐบาลต้องเข้ามาช่วยเหลือให้เกิดการสร้างงาน
ให้เกิดการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศด้วย